นี้ค่ะเป็นเรื่องที่มีผู้หญิงคนนึงเขาเอาคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มาร้องกับตำรวจกองปราบเธอบอกว่าคดีมันไม่คืบหน้าเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกันยายนครับ
เธอบอกว่าเธอถูกรุมทำร้ายร่างกายเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ
นี่ค่ะอันนี้คือภาพเหตุการณ์ตัวนิพารัฐเนี่ยค่ะก็คือผู้เสียหายนะคะ
เธอบอกว่าเธอขี่รถจักรยานยนต์มาแบบนี้มีคนขี่ตามหลังมาเรียกให้เธอกลับรถ

พอจอดปุ๊บเดี๋ยวคุณผู้ชมดูต่อเลยนะคะ
ถูกรุมแบบโอ้โหเนี่ยเนี่ยแบบนี้ค่ะ
ก็มีคนหนึ่งแหละที่มาทำร้ายนะแต่ที่เหลือก็เหมือนกับนี่
โอ้โห เนี่ยค่ะ ก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยนะ
ยืนดูกัน นี่ โอ้โห คุณนิพารัตน์ประจันอายุยี่สิบเจ็ดคือคนที่ถูกทำร้ายค่ะ
วันนี้เธอกับแม่ก็เอาหลักฐานอันนี้แหละหลักฐานอันนี้มาร้องกับกองปราบเพื่อขอความเป็นธรรม
บอกว่าก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกันยายนแล้วนะคะ
เธอกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว แล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ขี่ตามมาเรียกเธอ
เธอก็กลับรถหันไปคุยด้วยแล้วโดนเลยอะ ต่อยไม่หยุดเลยอะ
มีใครไปถีบจักรยานยนต์เธอคว่ำเลยไหม คือผู้ชายที่มาด้วยกัน
นี่ฟาดอีก ใช่เป็นคนไปถีบรถจักรยานยนต์
หยิบสิ่งของอะไรก็ไม่รู้แหละมันเหมือนกับไม้อะนะคุณผู้ชม
เราก็อาจจะมองไม่ชัดมากอะเนาะ ฟาดไปที่รถซ้ำด้วยอะ ครับ

ตัวเธอยังโดนไม่หยุดนะคนอื่นก็ทำลายรถเธอไปด้วย
แต่ตัวเธอเนี่ยไม่คุณผู้ชมนี่เป็นนาทีแล้วมั้ง ใช่
แล้วเข้าหน้าทั้งนั้นเลยโอ้นี่ตำรวจมาแล้ว ก็พยายามจะแยกย้ายกันหนี
โอ้โหตำรวจมาห้ามครับแต่ผู้หญิงขี่รถมาอีกคันอะ
ก็มาแบบยังมาซ้ำเธอแบบไม่ยั้งอะ ไม่ หยุด ไม่หยุดฮะ ยังไม่หยุดฮะ
ไม่หยุด นี่ตำรวจขนาดตำรวจมาแล้วนะเนี่ย
ไม่หยุดจริงจริง โอ้อะไรกัน
หนีกันไปบ้างขยับกันไปบ้างบางส่วนแต่ไม่หยุดไงคะ
ไปแล้วเริ่มไปทีละคนสองคนแล้ว อืมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ตัวคนเจ็บบอกว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาทำร้ายเธอ เป็นญาติคนดังในซอยดาวดึง
ย่านบางพลัด แล้วคดีมันไม่คืบ ตำรวจไม่เรียกตัวคนก่อเหตุ ครับ
มารับทราบข้อกล่าวหาเลย นี่มีคนขี่รถย้อนมาแล้วมามาใส่อีกนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่ามีมาซ้ำเธอค่ะตำรวจมาแล้วก็ยังมาซ้ำค่ะ
มีผู้ชายด้วยมั้งเนี่ยมาซ้ำตอนอีกเนี่ยเมื่อกี้เข้าไปเตะเขาเนี่ย
เราเลยใช้คำว่าเป็นการรุมทำร้ายเพราะว่าไม่ใช่คนเดียวที่ทำร้ายเธอ
หรือผู้หญิงแต่ว่าเนี่ยแหละอ๋อผู้หญิง โอ้โหตายแล้ว อืม
ด้วยความที่คนอื่นมาดูแต่ไม่ห้ามเนี่ยโอ้โหมันก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีไปด้วยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับไม่ช่วยเหลืออย่างเงี้ยนะคะอืมแล้วก็ทำลายทรัพย์สิน
ไปทำลายรถจักรยานยนต์ของเธอ เธอบอกว่าด้วยความที่ไม่แน่ใจว่ากลุ่มคนที่มาก่อเหตุ
เป็นญาติคนดังหรือเปล่า คนดังในโลกออนไลน์อะไรแบบนี้นะ ครับ
ก็เลยยังไม่มีการเรียกตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา ทั้งทั้งที่เนี่ย
ก็มีคลิปนี้อืมและเธอมีรายชื่อด้วยซ้ำนะครับ
คนที่มาร่วมกันก่อเหตุมีใครบ้าง ทีนี้คำถามที่ว่าแล้วทำไมเธอถึงถูกทำร้ายแบบนี้
เออ เธอเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะตัวคนเจ็บเธอบอกว่าคือก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
แชทคุยติดต่อกับอดีตสามีที่เลิกกันไปแล้วเมื่อสี่ปีก่อนคุยกันทางเฟซบุ๊ก
ถามว่าคุยเรื่องอะไรคุยเรื่องค่าใช้จ่ายลูกสาวสองคน
คนโตเก้าขวบคนเล็กหกขวบ แต่ มีผู้หญิงคนนึง
เป็นเพื่อนอดีตสามี มาคอยคอมเมนต์เข้าข้างอดีตสามีเธอ ครับ
เธอก็เลยต่อว่าไปว่าอย่ามายุ่งสิ จนเถียงกันด่ากันในแชท
จนเรื่องรู้ถึงสามีของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งเป็นเครือญาติคนดัง
ยกพวกมาเลยมารอหน้าบ้านเป็นสิบคนเลย
แล้วก็มาทำร้ายเธอแม่ของเธอเข้าห้ามระหว่างเกิดเหตุตำรวจมา
กู้ภัยมาแล้วก็ช่วยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลสิริราช
ผลจากการถูกทำร้ายก็คือเธอถูกขวดเบียร์ตีหัว
หัวแตก ที่หน้าเนี่ยเย็บเป็นสิบเข็ม ฟันหักไปซี่หนึ่ง
แล้วทำไมตำรวจยังไม่ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุเลย
เธอก็ทวงถามไปที่ตำรวจนะคะถามความคืบหน้าทางคดี
ได้รับการชี้แจงกลับมาแค่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกตัวมาเดี๋ยวเรียกตัวมา แต่ยังไม่เห็นเรียกมาเลยอืม
เธอก็เลยไปกองปราบเลยขอความเป็นธรรมกับเรื่องนี้
หนึ่งแน่คือเธอเจ็บสองคือเธอกลัว
กลัวเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าตราบใดที่ยังจับคนที่มาทำร้ายเธอไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะย้อนกลับมาอีกทีเมื่อไหร่ กลัวมาก และรถเธอที่เสียหายอะค่ะที่ไปถีบรถเธอแล้วก็เอาไม้ไปฟาดเนี่ยนะเธอบอกว่ารถเธอเพิ่ง ครับ
อยากได้ค่าเสียหายเรื่องของรถด้วยหกหมื่นบาท
แว่นเธออีกตั้งหลายพันโทรศัพท์เธออีกพังเสียหาย
บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ก็ไม่คิดว่ามีอะไรเพราะมันเป็นเรื่องผู้ชายเขาถามผัวมึงไปไหนอะไรอย่างนี้เราก็บอกผัวกูไม่อยู่นั่นแหละพอพูดยังไม่ทันเสร็จเลยข้างหลังคนชื่อฟิวก็จิกหัวเราฟิววัดดาวอะค่ะ จิกหัวเราต่อยต่อยต่อยแบบต่อยต่อย
หลายที่ต่อยยับเลยอะคือลากแล้วลากอีกต่อยเราอยู่กับพื้นอะนานมาก

กล้องมันมองเห็นแต่มันเห็นในกล้องอะ

ต่อยอะไรอย่างเงี้เราจำได้ว่าใครเข้ามาบ้าง

ความสัมพันธ์นี่คือเป็นเป็นยังไงคะ?

แต่พ่ออยากให้ดำเนินคดีการให้ถึงที่สุด
ตัวคุณนิพารัฐคนเจ็บก็เลยบอกว่า
อยากจะได้ความเป็นธรรมกับเหตุการณ์นี้

สูญเสียทรัพย์สินฟรีแบบนี้หรือ
ตำรวจกองปราบรับเรื่องไว้แล้วนะคะ

แล้วก็จะเสนอให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาต่อนะคะ
กองปราบจะรับเรื่องมาดำเนินการต่ออย่างไรได้บ้าง
คือวันนั้นมันก็ไม่ได้มีแค่คลิปจากกล้องวงจรปิดอะ
ก็มีตำรวจที่ไประงับเหตุใช่ไหม

แต่เธอเลยต้องไปร้องที่กองปราบใช่ไหม

แต่ถ้าหากว่าตำรวจในพื้นที่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
ก็ยินดีนะคะก็ยินดีนะคะเพราะเธอบอกว่าเหมือนกับ

อืม ทุกผู้ชมครับ